ก็คือเรียนท่านสื่อมวลชนอย่างนี้นะ นะครับ คือ
เรียนท่านสื่อมวลชนอย่างนี้ครับว่า เอ่อ
เมื่อเช้าเนี่ยผมก็มาประชุมกรรมการบริหารพรรค
กับท่านหัวหน้าพรรคแล้วก็กรรมการบริหารพรรค
พอประชุมเสร็จเนี่ยหลังรับประทานอาหารกลางวันเสร็จนะครับ
ก็มานั่งอยู่กับท่านหัวหน้าพรรค นะครับที่ห้องหัวหน้าชั้นสี่นะครับ
แล้วก็มี รองหัวหน้าพรรคท่านประเสริฐจันทรรวงทอง
ท่านรองเกียงกันตินันรองหัวหน้าพรรคแล้วก็อาจารย์ชูศักดิ์ศิรินิล
กับรองหัวหน้าพรรคก็ นั่งกินกาแฟแล้วก็
ได้พูดคุยเรื่องทั่วไปกับหัวหน้าพรรคครับก็สสนวัฒน์
เตาะเจริญสุข ผมเอ่ยตรงๆเลยครับ จังหวัดขอนแก่นที่มีปัญหากับผม
นะครับในเรื่องการอภิปราย ในสภาผู้แทนราษฎรนะครับ
ที่ผ่านมาอย่างที่ท่านสื่อมวลชนได้ทราบข่าวไปเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ ตอนแรกเข้ามานะครับก็เห็นผมอยู่ในห้องก็เดินออกไป
แล้วก็ไปพาชายแปลกหน้านะครับมาเข้ามาอีกสองคน

นะครับ แล้วก็เข้ามาล็อกตัวผม
ต่อหน้าหัวหน้าพรรคต่อหน้ารองหัวหน้าพรรคอีกสามคน

เนี่ย ทาง รอง หัวหน้าก็ได้เข้าไปห้ามปรามนะครับ เขาเลื่อนไปก่อนคุณหนุ่ม บอกเขาเลื่อนไปก่อน คือท่านหัวหน้าพรรคเนี่ย
ก็ได้เข้าไปห้ามปรามนะครับ แต่ว่า ชาย ลักษณะมือปืนสองคนเนี่ยนะครับ
ซึ่งไม่ไม่รู้จักไม่ทราบว่าเป็นใครนะครับ ก็ได้ล็อกตัวผมนะครับ
แล้วก็ ได้ล็อกตัวผมนะครับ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

ส่วนผมก็เชื่อว่า บุคคลทั้งสองที่เป็นลักษณะคล้ายๆมือปืนเนี่ย
ในพรรคหรือไม่อย่างไรเราก็ไม่ทราบนะครับ
เราก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการนะครับ
เพื่อปกป้อง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของเรานะครับ
ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็เกิดขึ้น ต่อหน้าผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคเลย

ท่านหัวหน้าว่ายังไงบ้างคะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ท่านหัวหน้าเนี่ยท่านก็ได้เข้าไปห้ามปรามนะครับ
แล้วก็ท่านก็ คือท่านก็ไม่ไม่สบายใจนะครับ

ซึ่ง ผมก็คิดว่าการทำงานของผมเนี่ยนะครับ

เราก็จำเป็นต้องชี้แจงเพื่อปกป้องนะครับศักดิ์ศรีของเรา
นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไป หลังจากจบในสภา
จบแล้วก็จบกันไปนะครับต่างคนก็ต่างทำหน้าที่นะครับ
แต่ผมก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิด
เขาก็พูดชัดเจนนะครับ ตัวสสนวัตเองเขาก็พูดชัดเจนต่อหน้าหัวหน้าพรรค จะไปแจ้งความที่สอนอ ไปเดี๋ยวนี้ครับ คือผมจำเป็นต้องไปแจ้งความไม่งั้นเนี่ย ถ้าผมไม่แจ้ง
ความหรือไม่ทำดำเนินการอะไรออกไปผมจะถูกยิงตายก็ได้นะครับเพราะ ว่าอยู่ในพรรคเนี่ยยังกล้าทำขนาดนี้เลยครับ มีมี เรื่องนี้ ทำให้เสียภาพ มีมี ขัดแย้ง กันส่วนตัวไหมครับก่อน หน้านี้ครับ ไม่มี ครับไม่ไม่มีเรื่องส่วนตัวเลยครับเขาก็พูดชัดเจนนะครับ ว่าเป็นเรื่อง การทำหน้าที่ของกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎร เรื่องนี้ทำให้
ภาพลักษณ์ของพรรคนี้ คือเรื่องนี้ผมไม่มองว่าเป็นการเสียภาพลักษณ์อะไรของพรรคนะครับ
แต่ถ้าถามว่า ผมจะอยู่นิ่งได้หรือครับ นะครับเผื่อผมออกไปเนี่ย
ถ้าผมไม่ ให้ตำรวจมาเนี่ยนะครับอาจจะยิงผมตายก็ได้นะครับ
ถูกไหมครับขนาดในห้องหัวหน้าพรรคยังกล้าบุกเข้าไปแล้วนับภาษาอะไรกับ
ที่จะเดินออกไปนะครับที่จะต้องเดินทางนะครับ จะแจ้งความข้อหาอะไรบ้างครับ ก็ข้อหาทำร้ายร่าง
กาย นะครับ โดยเจตนานะ นะครับ คุณณวัฒน์ได้พูดอะไรบ้างไหมคะ ในตอนนั้น ได้ ได้ ต่อว่าหรือว่า ก็ พูดนะครับว่าเอฟ เอ่อ ได้ต่อว่าผมในเรื่องเอ่อ
ที่ไปอภิปรายในสภา แต่ผมไม่ได้ตอบโต้ผมไม่ได้พูดอะไรสักคำนะครับ
ไม่ยอมจบครับ คือคุณณวัฒน์เริ่มก่อนใช่ไหมคะในกรณี อ่าผมมั่นใจ

ษณะคล้ายมือปืนนะครับ ไม่รู้มีปืนมาหรือเปล่านะครับ เข้ามาอยู่ใน ตกลงช่วง ทำร้ายร่างกายนี่คือสองคนแฝงหน้าแล้วคุณนวัดจะยืน
สองคนเป็นคนล็อกตัวผม คุณนวัดคนครับ คุณนวัดเป็นคนทำร้ายร่างกาย
จะมีการขอให้ดำเนินการทางวินัยอะไรไหมฮะ
ตามข้อบังคับหรืออะไรมีกรณี คืออันตรงนี้เนี่ยผมว่า
ในเมื่อกระทำการต่อหน้าหัวหน้าพรรค
ส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมก็จำเป็นที่จะต้อง
ดำเนินการนะครับเพื่อปกป้อง ความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินผมก็
ผมว่าถูกทำร้ายร่างกายผมดีขึ้นว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถรับได้นะครับ
เราก็ทำหน้าที่ในฐานะกรรมาธิการนะครับ แล้วส่วน ผมว่าถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ ไม่สามารถรับได้นะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่
ทำกันถึงในห้องหัวหน้าพรรคเหรอครับต่อหน้าหัวหน้าพรรคนะครับ ก่อนก่อนหน้านี้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคุณณวัฒน์เนี่ย
ก่อนที่จะมีประเด็นเนี้ยครับความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นสส อยู่ด้วยกันนะครับ
ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันปัญหามันก็เกิดจากวันเดียวนะครับ
วันที่วันพฤหัสที่แล้วนะครับ ซึ่ง ผมก็จำเป็นที่จะต้องตอบโต้
ถูกไหมครับเพราะว่าเขากล่าวหาในรุนแรงนะครับ
แล้วผมก็บอกว่าถ้าคุณนวัดมีพยานหลักฐานซึ่งกรรมาธิการเนี่ยได้
ผลประโยชน์เนี่ยก็ต้องให้รีบดำเนินการดำเนินการแจ้งความนะครับ
ให้เอาผิดเลยนะครับแต่ว่าอันนี้กลับไม่ดำเนินการ
กลับมาใช้อาญาเถื่อนอย่างเงี้ยแล้วถามว่านี่ระดับเป็นผู้แทนราษฎร
เป็นสสเป็นรองหัวหน้าพรรคยังโดนขนาดนี้ แล้วประชาชนทั่วไปจะอยู่ยังไง
อันนี้มีคุณยุทธพงศ์โดนทำร้ายคนเดียวใช่ไหมคะคนอื่นไม่มีใช่ไหมคะ
หรือว่ามีใครโดนลูกหลงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใช่ไหมคะ ก็ต้องถามพลตรีประเสริฐนะครับท่าน
รองประเสริฐว่าท่าน อยู่ข้างๆผมนะครับ
ประเสริฐไม่ไม่ได้โดนอะไรไปเข้าห้ามใช่ไหมคะ?
ก็ก็ก็ไปห้ามครับ อ่า
ขอน้ำเอาน้ำมาให้